โจรอะไรไม่รู้แหมพอเวลาเข้าไปทำอะไรในวัดไปขโมยของในวัด
เขาเรียกโจรใจบาป ฉะนั้นโจรใจบาปรายนี้ค่ะ ครับ
พอตำรวจจับได้สิ่งที่เขาให้เหตุผลคือโอ้ทำไปสนุกสนุกเอง
ติกรรมค่ะ ดูพฤติการของผู้ชายคนนี้ นี่เดินเข้ามาแล้วนะคะ
เราก็นึกว่ามาแบบนี้หรือจะมาไหว้พระเปล่านะคะมาทุบตู้ค่ะ
จะเอาเงินบริจาคค่ะแต่ไปมาสองวัดนะ
ระเวนก่อเหตุก่อนก่อเหตุขอกราบสักการะสักหน่อย
หวังว่าตัวเองทำแล้วเดี๋ยวพระท่านจะให้อภัยหรือเปล่านะ
นี่แหละค่ะคือนายคนนี้นายคนนี้คือนายสิริชัยคุณนุษย์อายุยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
เป็นคนก่อเหตุก่อนที่จะลงมือเดินไปขโมยเงินเนี่ย
ก็ก้มลงกราบพระพุทธรูปและเดินไปหยิบเศษเงินบนตักของพระพุทธรูป
เพราะจะมีอย่างเช่นเวลาคนไปทำบุญก็จะไปวางไว้ตรงนั้นนะคุณ
ก่อนที่จะเดินไปยกตู้ไม้บริจาคเงินทุบเอาเงินในตู้ไป
แต่ที่นี่ไม่ใช่วัดเดียววัดแรกด้วยนะคะ
เขาตระเวนก่อเหตุคืนสิบเก้ากันยายน
ก่อนหน้านี้นายสิริชัยคนนี้ไปดูลาดเหล่าที่วัดนางตะเคียนมาก่อนแล้ว

แล้วก็เดินย้อนกลับมาที่วัดนั้นนะ
พอเขาไปดูลาดเหล่าเสร็จปุ๊บเขาเดินมาพยายามจะยกตู้เซฟเหล็ก
แต่ตู้มันหนักมากหนักถึงยี่สิบห้ากิโลกรัม
ตรงนั้นแหละตัวเองยกไม่ไหว
สุดท้ายเอากลับมาวางตรงจุดเดิม
แล้วก็เปลี่ยนไปยกตู้บริจาคเงินที่เป็นไม้แทนค่ะ
แล้วก็อุ้มค่ะอุ้มเอาไปทุบเอาเงินในตู้ไป
ก่อนที่จะทิ้งตู้ไม้เนี่ยไว้ริมคลองหน้าวัด

ยังถอดเสื้อฮูตตัวที่ใส่ก่อเหตุ
ทิ้งไว้ข้างถังขยะด้วยนะคะ
สุดท้ายไปไม่รอดตำรวจตามแกะรอย
จับตัวเขาได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองในพื้นที่ที่ก่อเหตุเลย
พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ

มีกางเกงยีนที่สวมใส่วันเกิดเหตุด้วยค่ะ

ผมก่อเหตุจริงแล้วผมก็เป็นคน

ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ตระเวนก่อเหตุ

สองวัดที่บอกคือวัดนางตะเคียนและวัดท้องคุ้งค่ะ

ผู้สื่อข่าวถามทำทำไมอะพี่
ก็ตกงานไงไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้
ถามอีกพี่แล้วทำไมไม่ไปหางาน

คือเขาหันมาตอบสั้นกับนักข่าว
ก็ผมเบื่อมันไม่มีอะไรทำ

ผมก็เลยไปขโมยให้มันสนุก
งั้นก็ไปอยู่ในคุกแบบสนุกต่อนะคะ

แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ

ในการนำไปกระทำความผิดด้วยนะคะ
ส่วนเหตุลักษัพในท้องที่สพอำภาวา

ก็เลยไม่ได้ดำเนินคดีในเรื่องนี้